รยากาศเพิ่มเติมกันต่อนะคะ
ที่อิมพีเรียนสำโรงสมุทรปราการ

กล่าวก็ได้มีการ ประกาศ
ยุติกันไปแล้วเหมือนกันคุณ
นัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา
อยู่ที่จุดนั้นนะคะคุณนัทพงศ์ถ้า
พร้อมจะรายงานสดแล้วเชิญได้เลยนะคะ
มาดูบรรจากาศมาดูความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าสูตรการค้า

ดูบรรยากาศมาดูความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าศูนย์การค้า
อิมพีเรียลสำโรงจังหวัดสมุทรปราการกันอีก
ครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
หลังของผมเนี่ยเดิมทีตรงนี้คือ
เวทีปราศัยของกลุ่มแกนนำที่
มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้าศูนย์การ
ค้านะครับต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับ
ไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วหรือประมาณ

นะครับทางกลุ่มแกนนำเนี่ยได้มีการขึ้น
ไปพูดปราศัยบนเครื่องขยายเสียงเดิมที
อยู่บริเวณตรงรถเข็นของหน้าศูนย์การค้า
ตรงนี้นะครับแล้วก็คือทาง
กลุ่มแกนนำเนี่ยได้มีการประกาศยุติการชุม
นุมและขอให้ผู้ที่มาร่วมชุม
นุมเนี่ยต่างเดินทางแยกย้ายกัน
กลับบ้านนะครับทั้งนี้ก่อนที่จะมีการแยก
ย้ายกันกลับเนี่ยแกนนำได้มีการพูดว่าให้
กลุ่มที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยเก็บขยะและ
พื้นที่ออกจากตรงนี้ด้วยเพื่อความสะ
อาดแล้วก็เพื่อที่พี่น้องประชาชน
ได้มาใช้บริการตรงนี้ได้อย่างต่อไปนะครับ